จะชงยังไงความแซ่บของข่าวบันเทิงเราก็มีแน่นอนค่ะ
ข่าวแรกเลยค่ะพาไปดูสาวแปลกจิตป่วนคุณผู้ชม
ต้องใช้คำนี้ค่ะบุกไปหน้าบ้านพี่ช่า
แล้วไม่ได้ไปครั้งเดียวไปห้าหกครั้งคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็ไปมีภาพเดี๋ยวจะให้ดูค่ะ

พี่ช่าอดรนทนไม่ไหวค่ะอัดคลิปเลยค่ะ
เดี๋ยวให้ดูนะคะเป็นสาวนิรนามท่านหนึ่ง

บอกว่าพี่ช่าเอาตังค่าวินมอไซค์มาสิ
ท้ายที่สุดนะคะต้องให้ตำรวจมารวบตึงจับไปเลย
มาหลายครั้งหลายวันด้วยนะคะพี่ช่า

รู้เปล่า ไปดูอินสตาแกรมตัวเองบ้างไหม ทำไม ทำไมอินสตาแกรมพี่ทำไมพี่มันมันรวนหมดแล้วพี่
แล้วนะน้อง โอเคค่ะ น้องอย่ามาบ้านพี่อีกนะ คือน่ากลัวพี่ลี่ก็คือมา สามสี่ ครั้งแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้าตลอดเลยอะ น่า
ตาเขาเป็นผู้หญิงที่สะสวยดูดีปกติเลยนะคะแต่พอพูดจาแล้วฟังดูพอจะ ดูว่าเขารู้สึกแปลกๆอยู่เหมือนกัน แปลกๆ
มาแบบในลักษณะที่บอกว่าเนี่ยเป็นแฟนคลับพี่ช่านะ

มีคนอื่นเอาไปปลอมไปเล่นหรือเปล่าอย่างนู้นอย่างนี้
แต่คือฟังดูแล้วมันรู้สึกมันคุกคามเรานะ
แล้วก็มันรู้สึกรำคาญแทน
ว่าเป็นคนในวงการหรือเปล่าน่าคุ้นนะคะ
ซึ่งทางบันเทิงไทยรัฐโทรสอบถามพี่ก๊อฟนะคะ
ซึ่งเป็นผู้จัดการของพี่ชาก็ไม่รับโทรศัพท์นะคะ

แล้วพี่ช่าบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นจิตป่วนหรือว่าเป็นแบบว่าโรคจิตจริงหรือเปล่า
เพราะว่าทำเป็นกระบวนการมีรถมาส่ง
แล้วก็มาที่หน้าบ้านหกครั้งปีนึงมาตลอดแล้วมาวุ่นวายอย่างนี้
โทษนะบางทีมายืนด่าเด็กดิ้งอย่างนี้
เออมันเยอะจริงนะคุณผู้ชมจนพี่ช่าอดไม่ไหวแบบนี้
คือถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงคนในคลิปเนี่ยถ้าไม่สบายจริง
ถ้าเกิดว่าคนในครอบครัวเห็นเนี่ยเพราะว่าในคลิปจริงแล้วเขาพูดชื่อพูดนามสกุลด้วย
ถ้าเกิดว่าเป็นญาติใครเป็นครอบครัวพ่อแม่พี่น้องใครดูแลเขาหน่อยดีกว่า
อย่าปล่อยให้เขามาสร้างความวุ่นวายแล้วก็เป็นภาระให้กับคนอื่นแบบนี้ดีกว่า